เมืองเมื่อคืนที่ผ่านมาที่บริเวณท้องสนามหลวงกันหน่อย
นะครับนะฮะแน่นอนนะฮะมีการปะทะกันกระทบกระทั่งกันทั้ง
สองฝ่ายมีการใช้แก๊สน้ำตาลรวมทั้งกระสุนยางเพื่อ
สลายการชุมนุมด้วยนะฮะเป็นภาพบรรยากาศที่เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะ
ซึ่งเป็นการชุมนุมที่เรียกว่าไร้แกนนำที่บริเวณท้องสนามหลวงเมื่อวานนี้นะครับ
เขานัดกันหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะเพื่อทำกิจกรรมแสดงออกทางการเมือง
แต่ก็มีมวลชนเริ่มทยอยกันมาตั้งแต่บ่ายสองโมงตามที่เห็นในภาพ
แน่นอนนะฮะจุดนี้เขาก็มีการนำตู้คอนเทนเนอร์รั้วรวดหนามมาทำแนวกั้นเอาไว้ต่าง
นะฮะขณะที่บริเวณซอยข้างสารหลักเมืองตำรวจได้มีการนำรถเครื่องขยายเสียง
และรถฉีดน้ำแรงดันสูงไปจอดเตรียมพร้อมไว้สองคันครับ
เช่นเดียวกันกับที่บริเวณด้านหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์ชั้นที่สองซึ่งเป็นแนวรับชั้นสุดท้าย
บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์วัดมหาธาตุจรดกับถนนราชดำเนินในฝั่งของศาลหลักเมือง
ก็มีการนำรถฉีดน้ำแรงดันสูงไปจอดเอาไว้ที่แนวหลังตู้คอนเทนเนอร์อีกหนึ่งคันเช่นเดียวกัน
นี่นักข่าวเราก็ถ่ายภาพไปก็จะเห็นว่าจอดอยู่ด้านในนะครับ
จนกระทั่งสักห้าโมงครึ่งครับกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มเคลื่อนย้าย
มีการไปย้ายแผงกั้นไม่ให้ที่จะผ่านเขาเข้าไปที่ท้องสนามหลวงก็มีการไปรื้อออก
เอาครีมไปตัดรั้วรวดหนามหีบเพลงต่าง
จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนเริ่มเป็นการเอากระดาษมาพับเป็นเครื่องบิน
แล้วก็พยายามที่จะ ล่อนข้ามตู้แนวคอนเทนเนอร์เข้าไปตามที่มีการประกาศนัดรวมตัวกันไว้
แต่เครื่องบินกระดาษเนี่ยไม่สามารถจะบินข้ามไปได้เนื่องจากว่าแนวของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันค่อนข้างสูงคุณผู้
นะฮะแล้วมันก็มีแสลนพลาสติกอีกเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันสูงตั้งสิบเมตรนะฮะมันก็ร่อนไปไม่ถึงหรอกครับนะฮะ
ต่อมากลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งก็มีการนำว่าวครับที่สกรีมรูปใบหน้าของแก่นำม็อบราษฎรเนี่ยนะฮะนะฮะ
มาเล่นนะฮะก็ชักขึ้นสู่ท้องฟ้าตรงนี้แล้วก็มีป้ายนี้ปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราเนี่ยสกรีนเข้าไป
ที่ว่าวแล้วก็อ่าชักขึ้นสู่ท้องฟ้ากันไปส่วนสถานการณ์เนี่ยตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงเย็นเย็นเนี่ย
ยังไม่มีอะไรตึงเครียดมากเท่านั้นนะฮะแต่พอตกค่ำสิครับสถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดมากขึ้น
พยายามที่จะดึงตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งตู้ร่วงลงมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ด้านหลังแนวตู้ก็มีการประกาศเตือนแล้ว
นะครับว่าให้หยุดการกระทำเหล่านั้น
จนกระทั่งหนึ่งทุ่มสองนาทีครับเจ้าหน้าที่เขาประกาศตามเครื่องขยายเสียง
นับถอยหลังสิบวิครับสิบเก้าแปดเจ็ดหก
แล้วก็ฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะขณะที่หลังจากฉีดน้ำเกิดเสียงดังคล้าย
ระเบิดขึ้นมาหนึ่งครั้งนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยประกาศให้กลุ่มมวลชนถอยหลังอ่า
ออกไปจากบริเวณตู้คอนเทนเนอร์แนวนี้ซะนี่ฉีดน้ำแล้วนะครับ
นี่ฉีดมาฝั่งนี้แล้วนะฮะแต่ก็ยังมีเสียงดังคล้าย
ระเบิดขึ้นอีกเป็นระยะ เจ้าหน้าที่จึงต้องฉีดน้ำใส่ฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้ง
ในขณะเดียวกันก็มีผู้ชุมนุมบางส่วนครับมีการคว่างเข้าของไปฝั่งของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
ขณะที่ตำรวจควบคุมฝุงชนเองก็เริ่มขยับพื้นที่เข้าไปมาอยู่ที่ฝั่งหน้าโรงแรม
รัตนโกศิลป์ด้านมวลชนเองก็มีการนำรั้วมากั้นเป็นแนวเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ
ทุ่มครึ่งครับผู้ชุมนุมไม่ได้ถอยออกไปพ้นแนวกั้นตามคำประกาศของเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็เริ่มเดินหน้าออกมาจับกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนไป
จนกระทั่งหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีได้มีการประกาศยุติการชุมนุมของกลุ่มรีเด็ม
สั่งให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นถอยออกมาจากพื้นที่โดยด่วนโดยให้เดินทางไปทางสะพานพระปิ่นเกล้า
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยยังมีการเดินทางออกมาได้อยู่ยังไม่มีการปิดนะฮะเจ้าที่เองก็ลุกคืบไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
นะครับนี่มาก็มีเนี่ยฮะเห็นไหมครับมีภาพอะไรเกิดขึ้นจนตอนหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีครับมวลชนกำลังจะทยอยเดินทางกลับ

เลยนะครับยังไม่จบแค่นั้นคุณผู้ชมครับนะอีกด้านหนึ่งของที่บริเวณแยกคอกวัวก็มีการจุดไฟเผากระถางต้นไม้ที่บริเวณแนวกั้นของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย ตำรวจควบคุมฝูงชนเองก็เลยเดินหน้าเข้าไปจับกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะฮะจนบางส่วนเองก็ถอยร่นไปอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะจุดนี้ตำครับ รวจใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงมีการใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางยิงใส่
นะครับทำให้ผู้ชุมนุมวิ่งแต่คือถอยร่นเข้าไปในถนนดินสอข้างโรงเรียนสตรีวิทยาแล้วก็ไปรวมตัวกันที่บริเวณเชิงสะพานวันชาติครับระหว่างนั้นมีรถตู้ของตำรวจผ่านเข้ามา ก็เลยถูกล้อมนะฮะแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันนะฮะจนกระทั่งสักสี่ทุ่มกว่าๆตำรวจสามารถสลายการชุมนุมได้แล้วก็ผลักดันทั้งหมดออกมานอกเหนือบริเวณนั้นแล้วก็ยึดพื้น
ที่แยกสะพานวันชาติเอาไว้ได้ นะครับแล้วก็มีผู้ชุมนุมโดนจับไปบางส่วนด้วย นะครับ ใช่ ใช่ทั้งสอง ฝ่ายทั้ง สองฝ่าย เหตุการณ์มันก็ค่อนข้างจะชุลมุนนะฮะ ก็แยกไม่ออกว่าใครเป็นใครแหละตอนนั้นนะฮะหลังจากนั้นตอนห้าทุ่มครึ่งได้ครับมีรายงานด้วยว่ามีคนเจ็บที่ถนนข้าวสารเป็นผู้หญิงหนึ่งรายบาดเจ็บที่ศีรษะต้องส่งตัวไปรักษาทครับคือ มีมีบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายนะ มีทั้ง เจ้าหน้าที่และผู้ ชุมนุมเออครับี่โรงพยาบาลครับเบื้องต้นคาดว่าถูกกระสุนยางของ
ทัดก้อนหินหัวน็อตลูกแก้วแล้วสิ่งของอื่นๆจนทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปหกนาย คือทางตำรวจยืนยันว่าอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ใช้สลายการชุมนุมในครั้งนี้นะครับ
มีโล่กระบองใช้การฉีดน้ำใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็ใช้กระสุนยาง
ซึ่งทั้งหมดนะครับเป็นไปตามยุทธวิธี
ด้านศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุว่า
ศูนย์ทนายได้รับแจ้งว่ามีผู้ถูกควบคุมตัวอยู่บนรถผู้ต้องขังรวมห้าราย
นอกจากนี้นะครับยังได้รับแจ้งจากญาติบอกว่ามีผู้ถูกจับกลุ่มอีกสามราย
โดยเยาวชนนะครับเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีสองราย
แล้วรวมมีผู้รายงานผู้ถูกจับกลุ่มแปดรายครับทั้งหมด
ขณะเดียวกันครับมีรายงานบอกว่ามีมวลชนกลุ่มชาย ไม่ทราบฝ่ายดีกว่า
ผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะใช้ปืนเนี่ยยิงจนได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร
ที่แยกเสาชิงช้านะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลกลางหนึ่งรายนะครับ
แล้วก็โรงพยาบาลเลิศสินหนึ่งรายซึ่งยังไม่มีความชัดเจนว่าถูกยิงจากฝ่ายไหนฮะ